ส่วนอีกคู่นึงคู่นี้แหม

ไม่รู้จะต้องอุทานไม่รู้จะต้องพูดคำไหน
เพราะว่ากองเชียร์เนี่ยเขาลุ้นกันเหลือเกินเนี่ย

หลังจากที่ก่อนหน้านี้เราเห็นภาพที่เขาควงกันไปห้างแล้ว
แล้วก็มีร่วมโต๊ะกินข้าวพร้อมกับแก๊งเพื่อนซีไปแล้ว

ว่าดูเหมือนว่าถ่านไฟเก่ามันจะร้อนขึ้นมา

ปาร์ตี้วันเกิดของเพื่อนอย่างคุณแหวน

มันคงเป็นความรัก

ครั้งหนึ่งครั้งแรกตอนจีบกัน

บอกรักเธอจนกว่าเธอนั้นจะยอม
ตอกย้ำความหวานด้วยภาพนี้ค่ะ

หลังจากที่งอนกันไปใช้คำนี้

ออกงานสดร้อนเลยเมื่อสี่โมงที่ผ่านมานะคะ

คือมันไม่เหมือนกันจริง
ไม่เหมือนกันจริงๆมันก็ต้องใช้เวลา เขาก็ร้อง มีร้องเพลง เขาชอบร้องเพลงอยู่แล้วไม่ได้ไม่ได้ร้องเพลงบอกรัก

นั่นแหละ อยู่แล้ว ช้าพี่อ้ำเขาบอกว่าไม่รีบ
พี่อ้ำไม่น่ารีบอะดิฉันว่า ใช่เขารุ่นใหญ่ใจนิ่งอยู่แล้วนะคะ